ท่านผู้ชมครับต้องยอมรับว่าในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา
ก่อนที่นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลจะถูกออกหมายจับ

เขาเคยถูกมองว่าเป็นผู้ถูกสงสัย
ก่อนจะกลายเป็นผู้ถูกสงสาร

ใช่ค่ะงานในวงการบันเทิงเยอะเลยค่ะ

เพลงเต่างอยที่จินตราภูลลาบ
ร้องกับลุงพลเนี่ยนะฮะเก้าเดือนที่ผ่านมา ยี่สิบสอง ล้านวิวนะครับ พอมีข่าวว่าลุงพลถูกออกหมายจับนะครับ
คนก็เรียกร้องกันเยอะ บอกว่าขอให้ถอดออกเถอะนะ ช่องจินตรา Channel Official นะครับ
ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับเขาก็ ประมาณว่า ตั้ง private ไปก่อนถ้าไป search หาตอนนี้จะยังไม่เจอ ยัง อืม ค่ะ
ถึงขั้นลบนะฮะตั้งไพรเวทไว้ก่อนนะครับส่วนจินตลาภูลลาภเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
โพสต์คลิปวิดีโอไปปล่อยปลาปล่อยเต่าที่ท่าน้ำแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เขียน
ไผ่กันเยอะแยะอยู่พอสมควรนะฮะเราถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณ
จินตราภูลลาภนะครับ บอกว่าหลังจากทราบข่าวจินตราก็ตกใจมากว่า
ลุงพลเนี่ยถูกออกหมายจับพูดคำเดียวว่าที่ผ่านมาเธอเสียใจมาเยอะกับ
เรื่องแบบนี้นะฮะนี่ผู้จัดการส่วนตัวเธอบอกนะครับการไปร้อง
เพลงกับลุงพลเนี่ยทางค่ายติดต่อให้ส่วนตัวไม่ได้สนิทสนมเจอกัน
แค่ตอนทำงานเท่านั้นตอนนี้จินตราขอเก็บตัวเงียบก่อน
ไม่ขอให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ค่ะส่วนช่อง ยูทูป ของทาง ค่ายเพลงของจินตลานะครับ
เรากดเข้าไปดูเราจะมองไม่เห็นแล้วแต่เขายังอยู่นะเขายังอยู่เขายังไม่ได้ลบ
ว่าลุงพลผิดจริงอะไรประมาณอย่างนั้นแต่ยืนยันว่าจินตลาไม่รู้เห็นอะไรด้วยกับโปรเจกต์นี้
เป็นงานที่ค่ายเนี่ยติดต่อมาเท่านั้น
หญิงลีศรีจุมพลก็เป็นนักร้องลูกทุ่งดังอีกคนนึงที่เคยชวนลุงพลไปขึ้นโชว์คอนเสิร์ตด้วยนะครับ
บอกว่าทีแรกตอนนั้นเห็นก็สงสารก็ชวนมาร้องเพลงครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันอีกเลยนะฮะ
สู่ขอเพื่อเป็นพรีเซนเตอร์สินค้านะฮะหลังจากนั้นก็เจอการบ่งการเบี้ยวการผิดนัดอะไรเยอะแยะไปหมด
ถึงขั้นต้องตามฟ้องร้องกัน มีแฟนคลับลุงพล เอฟ ซี ลุงพลต้องหมิ่นประมาทอีก
เธอบอกฟ้องร้องอยู่ยี่สิบคดีหลังมีปัญหาเรื่องธุรกิจเลิกทำไปเลย
บอกตอนนี้ยอมรับอย่างไม่อายเลยว่าเธอถูกต้มจนเปื่อย
พร้อมฝากฝากถามลุงพลด้วยว่าเหนื่อยไหม อืม สิ้นสุดการรอคอยจริงๆค่ะ แสดงว่าพี่ปิ๋มโดนต้มไหมคะหรือไงเอ่ย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยห้อยขาเปื่อยเลย เปื่อยเลย ก็ไม่ ก็คือโดนต้มเปื่อยเลย อยากบอกอะไรไหมคะ
อยากบอกอะไรอยากถามว่าเหนื่อยไหมแค่นั้นเอง เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมแค่นั้น
ค่ะ พี่อุ๊บวิริยะนักปั้นดารามือทอง เมื่อก่อนก็ไปบ้านลุงพลบ้านกกอกบ่อยมากเดินบ่งเดินแบบอะไรด้วยกันเยอะแยะ ตอนหลังก็แยกตัวกันออกมาแยกวง ค่ะ
ออกมา พี่อุ๊บบอกว่าที่ผ่านมาก็ถูกหลอกเหมือนกันแหละยอมรับว่าตอนแรกสงสารอยากช่วย อันนี้พี่อุ๊บพูดเองนะบอกกับเรานะ พี่อุ๊บบอกว่าแต่พอเขา
เนี่ยคือไปช่วยเขาจนเขามีเงินมีทองในบัญ
ชีเป็นสิบล้าน กลับโดนเขียทิ้ง เลย
ถูกด่าลับหลังสารพัดจากนี้ไปก็แล้วแต่เวรแต่กรรมก็แล้วกันเดี๋ยวฟังพี่อุ๊บนะฮะ เหรอมอบตัวแล้วเหรอ พูดตรงๆว่าคิดว่าจะมีวันนี้
คิดฉันเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอ
คดีประจักษ์ก็ยังมีนะฮะมี
มีคนใกล้ตัวและมีทนายก็บอกว่า
ถ้าไปแจ้งก็ต้องไปแจ้งที่มุกดาหาร

คือถ้าย้อนกลับไปนะพี่ไม่รู้จัก

เพราะว่าในชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงมาสี่สิบ
ปีไม่มีคนที่เราดูแล
เราสนับสนุนเราช่วยเหลือบรรดา
อีกระเทยจิตป่วยหรือมาเดินแบบล้อเลียนมาบูลลี่มาเทงาน
ทีนี้ค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ
บอกว่าขอแสดงความดีใจกับครอบครัวของน้องชมพู่นะคะ
รอเวลานี้มานานแล้ว ถึงแม้ว่าลุงพลจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก็ตามครับ
แต่ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ครอบครัวของน้องชมพู่
ขึ้นไปดื่มน้ำสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกอะค่ะ
หมอปลาบอกว่าลุงพลไม่ดื่มน้ำ
ลุงพลปักทูบกลับหัว

ว่าเหมือนกับลุงพลไม่กล้าสาบานเพราะกลัวจะเข้าตัว
อีกอย่างก็คือลุงพลอ้างว่าหมอปลาไปแอบติดเครื่องดักฟังเอาไว้ในรถ
แล้วก็ไปรื้อกล้องวงจรปิดที่หมอปลาติดให้เนี่ยรื้อออกหมดเลย
หมอปลาบอกว่าก็นี่ไงลุงพลคิดว่าหมอปลาเป็นสายตำรวจหรือเปล่า
ถ้าย้อนกลับไปหมอปลาบอกว่าหมอปลาดีกับลุงพลมากนะ
แต่ลุงพลระแวงในตัวหมอปลาตลอด
ถ้ามองย้อนกลับไปแบบนี้มันก็เออน่าสงสัยเหมือนกัน
ถ้าคนไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมจะต้องมาระแวงคนรอบตัวด้วย
รวมถึงเรื่องโฉนดที่ดินราคาสิบล้านบาทนะคะ
ที่หมอปลาเคยบอกว่าจะไปยื่นประกันตัวให้ลุงพลจำได้ไหมคะ
บอกว่าถ้าหวยมาลงที่ลุงพลเนี่ยเดี๋ยวจะไปยื่นประกันตัวเนี่ย

มาถึงวันนี้แล้วหมอปลาจะตอบว่ายังไงประเด็นนี้ลองฟังดูค่ะ ผมเคยสัมภาษณ์
แล้วว่าโฉนดอะวันนี้เราก็คงเอาเข้าธนาคารไปหาเงินเพราะช่วงนี้ยุคโควิดแต่ให้ไปประกันตัวเขาเนี่ย เราไม่ไปอยู่แล้ว เพราะเราพูดตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วว่าเราไม่จะไปยุ่งกับไอ้คนนี้ถ้าหวยออกที่ลุงจริงๆลุงทำไง ก็เขาบอกเลยว่าเขาจะแฉเราก็รอดูว่าเขาจะแฉหรือไม่แฉแต่ก็รู้แล้วว่า เขาปฏิเสธเพราะผู้ชายคนนี้
เขาไม่เคยรับความจริงสิ่งที่เขาทำ
แม้กระทั่งมันผิดเห็นเห็นเขาก็ยังแถ
สุดท้ายหมอปลาก็ฝากถึงพ่อกับแม่ของน้องชมพู่นะคะ
อกจากจะดีใจที่ออกหมายจับแล้วเนี่ย
ก็อยากให้พ่อแม่ของน้องชมพู่ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี

นี่รวมพลอดีตคนเคยรักกัน